คุณผู้ชมคะได้รอยสักใหม่ถูกใจแล้วค่ะนางสาวสุพรรณีเรืองอ่อนอายุสามสิบสอง
ที่นครศรีธรรมราชที่ก่อนหน้านี้เธอบอกว่าเธอฝัน
ว่ามีพญานาคมันเลื้อยตามตัวเธอก็เลยนำรูปพญานาคไปบอกช่างศักดิ์
ที่นครศรีธรรมราชนี่แหละบอกศักดิ์รูปนี้ที่หลังนี่ตรงนี้ ค่ะ
สิ่งที่อยากได้กับสิ่งที่ได้มันไม่ตรงกันเนี่ย
อันนี้คือสิ่งที่ได้มานะคะแต่รูปที่เธอเอาไปให้ช่างศักดิ์เนี่ย
อีกแบบหนึ่งเลย นี่ค่ะ ภาพที่เธออยากได้ คือเป็นพญานาค นี่
แต่สิ่งที่ได้บอกจากพญานาคกลายเป็นงูเขียวหัวโม่ง
คือหลายคนเห็นแล้วก็เหมือนแบบหัวเราะเบาว่าแบบ

คือเธอเอาเรื่องไปแจ้งความสพเมืองนครศรีธรรมราช
แต่สุดท้ายช่างศักดิ์คนนี้เขาก็ขอโทษแล้วเรื่องมันจบไปแล้วอืม
ทีนี้ค่ะได้รอยสักใหม่แล้วค่ะช่างโจ้ค่ะ
แก้รอยสักให้แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ

ก็ประเมินคร่าวว่ามันอยู่ตรงอยู่ตรงนี้นะแต่จริงๆแล้วมันอยู่ตรงนี้
ก็คือขยับมานิดนึงคาดเคลื่อนก็คือตำแหน่งใกล้เคียงกันแหละ
แต่ก็คือเราก็เลยทำลวดลายให้มันอาจจะไม่ได้เหมือนเหมือน
คือไอ้ไอ้โครงพญานาคเนี่ยตรงปกอยู่แล้วครับ
แต่ว่าเรามาใส่เงาใส่อะไรเพราะว่ามาแต่เส้น
ช่างโจ้ไปถึงนครศรีธรรมราชเลยนะคะ
แก้รอยสักตั้งแต่บ่ายเมื่อวานถึงตีห้าวันนี้
แล้วยังไม่เสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เหลือเติมสีช่วงหางอีกเล็กน้อย
โอ้โหแต่เธอบอกเธอพอใจมากเลยอะนางสาวสุพรรณีคนนี้นะคะ
บอกพอใจมากแล้วก็ดีใจมากที่มีคนยื่นมือมาช่วยเหลือนะคะ
นี่ค่ะ สวยเลยนะ
หลังทำขนาดยังไม่เสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะค่ะ
ก็ต่างกันเลยนะคือคนคนละอารมณ์คนละอารมณ์เลย
คือต้องบอกว่าตัวพญานาคเนี่ยก็ได้ตามแบบที่เธอปริ้นต์ไปแหละ
คือเป็นตัวขดอยู่ข้างล่างแล้วก็คอเนี่ยชูขึ้นมาสูงหน่อยใช่ไหม
ส่วนรอยเก่าเนี่ยเขาก็ทำเป็นก้อนเมฆใช่ไหมคะ
เดี๋ยวฟังเสียงเธอนะคุณสุพรรณีนะเจ้าของรอยสักนะคะ
ถูกใจมากค่ะ
อยากบอกฉังแบบด้วยมั่งจากใจเลย
ขอบคุณมากนะคะที่มาทำให้และทำให้แบบถูกใจมาก
แต่รักมากเลยภาพนี้
เธอบอกว่าก็เป็นความเชื่อของเธอเองนะ ตั้งแต่เธอฝันเห็นพญานาค ค่ะ
ตั้งแต่เธอเริ่มบูชาเริ่มสักลายพญานาคเธอมีโชคถึงสองครั้งด้วยกัน
แต่เธอไม่ยอมบอกว่าโชคที่ว่านี้คืออะไร
แต่เธอบอกเป็นความเชื่อของเธอว่าเธอโชคดีขึ้น

ก็แล้วแต่นานาจิตตังค์เนาะ ค่ะ